พาไปดูที่เชียงใหม่เป็นเหตุประทึกใครทำงาน

หนุ่มคนหนึ่งเขาเป็นชาวไทยใหญ่รับจ้างติดตั้งป้าย
ล่าสุดไปติดตั้งป้ายหมู่บ้านไปเปลี่ยน
แต่ตัวเขานั้นดันไปโดนกับสายไฟแรงสูง

ไฟช็อตปุ๊บตัวเขาไฟไหม้แล้วเสื้อผ้าหลุดลุ้ยออกมา
ศีรษะนี่นะทิ่มลงมาแต่ขาเขาพาดอยู่กับป้ายด้านบน
แล้วตัวเขาก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้

แต่สุดท้ายเขารอดตายอย่างหุดหวิดนะฮะ

ตัวเขาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงแล้วล่ะ
ถูกไฟช็อตไปแล้วเสื้อเสื้อคือหลุดลุ้ยแล้วอะ

ผิวหนังหลุดลอกแล้วอะนะฮะ
คนเจ็บคือในวันอายุสามสิบห้าเป็นชาวไทยใหญ่ครับ

ล่าสุดก็มีการให้ไปติดตั้งป้ายไวนิวนะฮะ
ป้ายหมู่บ้านนะฮะริมถนนสายเชียงใหม่พร้าวนะฮะ
บริเวณแยกปากทางวัดทุ่งปากเกถี่นะฮะ

แล้วสังเกตว่าตัวเขาไปอยู่ใกล้กับสายไฟ
จังหวะที่เขากำลังจะเปลี่ยนป้ายเนี่ยนะฮะ
เขาก็ไปโดนสายไฟถูกไฟฟ้าแรงสูงช็อตปุ๊บเลย
บาดเจ็บสาหัสและคาอยู่แบบนี้
สภาพหัวห้อยลงมาแล้วขาไปพาดอยู่ข้างหนึ่งกับป้ายนะฮะ

เสื้อผ้ามันไหม้นะที่เห็นนี่คือเสื้อหมดแล้วนะ
เห็นแต่ร่างกายแล้วหนังถลอกปอกเปลือกออกมาแล้วนะ
เหลือแต่กางเกงที่ยังแบบว่าเออเป็นสภาพกางเกงอยู่นะครับ
หลังจากนั้นนะฮะก็มีคนแจ้งตำรวจ
แจ้งสพแม่โจ้แจ้งกู้ภัย
แล้วก็ประสานไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตัดไฟก่อน
กู้ภัยเทศบาลแม่โจ้มาถึงช่วยเหลือเป็นการด่วน

นะนี่เอาตัวคนคนเจ็บเขานั่งก่อน
แล้วค่อยเคลื่อนย้ายเขาลงมาประถมพยาบาลก่อน
ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงนำลงมาได้แล้วก็รีบส่งโรงพยาบาล
เพื่อนคนเจ็บชื่อว่าธีรเดชบอกว่า
ก็กำลังขึ้นไปแกะเอาป้ายเก่าออก
ตัวคนเจ็บในวันเนี่ยไปอยู่ฝั่งใกล้กับสายไฟ
ปรากฏว่าร่างกายเขาดันไปโดนสายไฟพอดี
มันก็เลยไฟช็อตปุ๊บไหม้เกียมขึ้นมา

พลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์รีบโทรแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้นะฮะ
ไปฟังเสียงเพื่อนของคนเจ็บหน่อยครับ
ก็คงเป็นอุทาหรณ์นะใครทำงานแบบนี้ต้องระวัง
โดยเฉพาะป้ายที่มันอยู่ติดกับสายไฟ

แต่ว่าอาการค่อนข้างจะหนักผิวหนังไหม้ไปเยอะมากเลย
เดี๋ยวจะสอบสวนทั้งคนเจ็บทั้งพยานทั้งเพื่อน
ถึงสาเหตุที่มันเกิดขึ้นเดี๋ยวจะตรวจสอบกันต่อ

และช่วงนี้ฝนตกด้วยอันตราย